จะพาไปดูกล้องวงจรปิดในบ้านหลังหนึ่ง
คือในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
มันมีลักษณะเหมือนแบบ
พลังงานบางอย่างดิฉันใช้คำนี้ก็แล้วกัน
ที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่

โผล่มาจากไหนคะคุณ อุ้ยตกใจหมดเลยอะ ดวงดวงอะค่ะ
แสงสีขาวที่ลอยนั่นน่ะเห็นกันชัดเลยนะคะเห็นกันทุกตาที่มองเลยค่ะ
ครับ เจ้าของบ้านบอกเลยภาวะเลยนะจ๊ะ หลังจากที่เปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วพบว่า อืม
เฮ้ยไอ้วงขาวเนี่ยเนี่ย ลอยไปลอยมาอยู่ภายในบ้านอืม
แล้วกล้องวงจรปิดก็จับภาพแบบชัดเจนเหลือเกิน
ซึ่งเหตุการณ์ในภาพนะคะเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สิบหมู่สิบเจ็ดตำบลตะครอ
อำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์ คุณธีรพงษ์พัตตาสิงห์คุณน้อยอะค่ะ ครับ
เจ้าของบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าคืนนั้นน่ะได้ยินเสียงคนนะมาเคาะหน้าต่าง
ตอนเที่ยงคืนกว่าๆแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกก๊อก สาม ครั้งโอ้ สามครั้ง
เขาก็เลยสงสัยอ้าวเดินออกไปดูปรากฏว่าเอ๊ะก็ไม่มีอะไรไม่มีใคร
ในใจก็คิดว่าเฮ้ยเป็นโจรหรือเปล่าอะแวบแรกต้องคิดนะ
เป็นโจรหรือเปล่าก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูดีกว่า
พอเปิดกล้องวงจรปิดเท่านั้นแหละ ขนลุกเลยอะ
เพราะว่าเห็นแสงสีขาวแบบนี้ลอยไปลอยมาอยู่ในบ้าน
หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์นะคะ มีหมอดูมาทักเจ้าของบ้านอีกด้วย
บอกว่าแสงนี้เนี่ยเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
มาแสดงให้รู้ว่าเขามีจริง นี่เพราะว่าที่บ้านหลังนี้
ยังไม่มีสารพระภูมิ ซึ่งเหตุการณ์ประหลาดอย่างเงี้ย
ที่มีคนมาเคาะหน้าต่างบ้านเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว
อย่างที่เจ้าของบ้านบอก แต่แสงที่เห็นเนี่ย อันนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ
ยังไงก็ตามนะหลังจากที่นำภาพนี้ไปเผยแพร่ลงไป
หลายคนก็พูดถึงการวิพากษ์วิจารณ์กันไปหลากหลายแง่มุม
บางคนบอกว่าที่เธอเห็นแค่เพียงฝุ่นเท่านั้น
โอ้มันเป็นฝุ่นเหรอมันเป็นฝุ่นแล้วมันยังไงต่อ
มันอาจจะเป็นแค่แสงที่สะท้อนจากเลนกล้อง
ที่เป็นกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะหรือเปล่า
แล้วคุณผู้ชมคิดว่ายังไงเออคิดว่ามันคืออะไร
ใครที่มีความรู้หรือใครที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
เล่าสู่กันฟังได้นะคุณผู้ชม
เราไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงวิญญาณ
แต่ว่าตอนนี้มันไม่รู้ว่าไอ้ดวงไฟต่างเนี้ยวงเนี่ยมันคืออะไรกันแน

บินผ่าน บินมาใกล้ๆกล้องมันก็จะเบลอๆมัวๆฟุ้ง หรือเปล่า

คนทีมงานช่วยโทรหาหมอปลาตอนนี้เลยครับ

มาทำไม เยอะแล้ว โชว์เลย
โทษพอก่อน